กลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ตำรวจตุรกีสลายการชุมนุมผู้สนับสนุนหนังสือพิมพ์
ยักษ์ใหญ่ที่ขายดีที่สุดของประเทศตุรกีนะครับ
หลังจากหนังสือพิมพ์ดังกล่าวนั้นถูกสารในการตัดสินยึดทรัพย์
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมรวมทั้งนานาชาติก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
การทำหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงของตุรกี
บอกว่าเป็นการคุกคามสื่อที่วิจารณ์รัฐบาลครับ
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจตุรกีใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมผู้สนับสนุนที่เดินทางมาชุมนุม
เพื่อแสดงพลังคัดค้านคำตัดสินของศาล
ที่มีคำสั่งยึดทรัพย์หนังสือพิมพ์ฉบับนี้
ขณะเดียวกันยังออกมาเรียกร้องเสรีภาพ
ในการทำงานของสื่อด้วยครับ
ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ขายดีที่สุดในตุรกี
มีความใกล้ชิดกับนางเฟตุเลาะกูเลน
ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในขบวนการฮิสเมด
และก็อดีตพันธมิตรของนายเลเจฟ เทยิป แอโดฮาน ประธานาธิบดี

ขบวนการดังกล่าวเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ที่ประสงค์จะล้มรัฐบาลนายแอโดฮานนะครับ
หลังคำตัดสินยึดทรัพย์กลุ่มสิทธิมนุษยชน
รวมถึงสหภาพยุโรปและก็สหรัฐ
ก็ออกมาแสดงความกังวลต่อกรณีนี้
โดยมองว่ารัฐบาลตุรกีกำลังใช้อำนาจ
ในการปิดกั้นการวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อ
โดยดัชนีเสรีภาพสื่อที่จัดทำ
โดยนักข่าวไร้พรมแดนเมื่อปี๕๘
จัดให้ตุรกีอยู่ในอันดับที่๑๐๐
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานการคุกคามสื่อโดยรัฐบาล
รวมถึงการคุมขังนักข่าวอีกกว่า สามสิบ คน

ก็เป็นการจัดอันดับการคุกคามสื่อในตุรกีเขานะฮะ